กลับมาติดตามในช่วงนี้กันนะคะช่วงนี้เนี่ยเราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
ที่อยู่ในพื้นที่สอบถามถึงความคืบหน้าหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมนะคะ
ตอนนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะคุณอรพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอรพันธ์คะตอนนี้คุณอรพันธ์ยืนอยู่ตรงจุดไหนบริเวณไหนแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่บริเวณทางเข้าถ้ำนะคะซึ่งตอนนี้หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้มีการซักซ้อมแผนการช่วยเหลือ

แล้วก็จะมีการซักซ้อมออกมาว่าจะนำออกมาอย่างไรนำส่งไปต่อไปไหน
แล้วก็ซึ่งตอนนี้ค่ะหลังจากที่ซ้อมเสร็จ ตอนนี้ทุกคนก็ยังคงดำเนินการเร่งสูบน้ำออกนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนเมื่อช่วงเช้าเนี่ยฝนหยุดแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนเทลงมาอีก
นะคะ ขณะ ที่ บริเวณเต็นท์ของผู้ปกครองค่ะตอนนี้สื่อมวลชนได้เพียงแค่เฝ้าสังเกตการณ์ค่ะคุณอรพันธ์คะฝนตกมา ตั้งแต่
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ค่ะมีการเอาป้ายมาติดบอกว่างดสัมภาษณ์ เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนนะคะที่ มีส่วนร่วมในการดำเนินการการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีใครที่จะสามารถให้ข้อมูลได้นอกเหนือจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองได้มีการแถลงข่าวถึง ความคืบหน้าในเรื่องของการสูบน้ำ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าในการเร่งสูบน้ำใช่ไหมคะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะพวกเราเองสื่อมวลชนที่อยู่หน้างาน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
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยค่ะเหมือนมีการตีกรอบการทำงานมากขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการจัดระบบระเบียบของการรายงานข่าวด้วย

ในพื้นที่มันค่อนข้างจะมีข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลเข้ามาเยอะใช่ไหมครับคุณ
อรพันธ์ ใช่ค่ะก็ป้องกันการสร้างความสับสนให้กับประชาชนที่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ ค่ะ ครับ
คุณอรพันธ์คะอย่างตอนเช้าช่วงสายๆที่มีการซ้อมอพยพผู้ ป่วยอะค่ะ ค่ะ
คุณอรพันธ์เห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หรือว่าเห็นว่ามีข้อไหนที่มันจะต้องมันจะต้องเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้นอีกไหมคะ

ท่านผู้ว่าเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
คือจากการประเมินผลหลังจากที่ซักซ้อมกันเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ยังมีข้อที่ต้องแก้ไขหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ การจัดการจราจร
ซึ่งทางคือด้วยความที่มันเป็นทางทางเข้าแล้วก็ทางออกจะต้องไปวนรถกลับมาแล้วก็ไปออกในทางเข้านะคะ
มันทำให้มันทำให้ไม่สะดวกในการที่จะคือรถคันหนึ่งกว่าจะออกไปได้เนี่ยต้องรอรถคันข้างหน้า
คือค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างล่าช้าทีนี้หาก มีเคสเกิดขึ้นจริง
คือหากเด็กเนี่ยพบเด็กแล้วก็จะนำเด็กออกมาส่งโรงพยาบาลจริงเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะทำให้ถึงโรงพยาบาลได้ช้าซึ่งจุดนี้แหละค่ะ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะได้มีการนำไปปรับปรุงต่อไปค่ะ
ครับงั้นผมขออนุญาตถามเรื่องของการซ้อมแผนต่อนี่แหละฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้าก็มีการซ้อมแล้วก็มีเอารถพยาบาลสิบสามคันใช่ไหมฮะ
แล้วก็เปลี่ยนรานจอดรถเป็นลานจอดฮอ
อันนี้ก็ยังสแตนบายแบบที่ซักซ้อมไว้อยู่ไหมฮะ
คือเมื่อช่วงเช้านี่คือเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
คือตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานในเรื่องของการเร่งสูบเร่งสูบน้ำ
ออกนะคะแล้วก็รวมไปถึงตรงบริเวณปล่องโพรงอันนี้ก็ยังสำรวจกันอยู่
ค่ะในส่วนของการซักซ้อมก็จบแต่เพียงช่วงเช้า
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการซักซ้อมอีกครั้ง
แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพื่อป้องกันข่าวสับสนเพราะว่าหลายท่านก็บอกเอ๊ะวันนี้ซ้อม
หรือว่าเรื่องจริงกันแน่นะฮะคุณอรพันธ์ยืนยันเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยังยืนยันนะคะว่าตอนนี้ไม่มีการพบผู้สูญหาย
ทั้งสิบสามชีวิตแล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอน
ที่จะหาทางที่จะเข้าไปช่วยทั้งสิบสามชีวิตออกมา
ซึ่งช่วงเช้าที่เห็นรถพยาบาลวิ่งเปิดหวอหรือว่าเฮลิคอปเตอร์
นั่นคือเป็นการซักซ้อมแผนในกรณีที่ต้องเผชิญเหตุการณ์จริง
จริงในวันเกิดเหตุค่ะ
คุณอรพันธ์เอาเท่าที่คุณอรพันธ์ได้เห็นตอนนี้นะครับ
ว่าเรื่องของเครื่องสูบน้ำหรือว่าน้ำที่ถูกระบายออกมาจากถ้ำ
รวมถึงการเจาะบ่อใต้ดินบ่อบาดาน

ถ้าเทียบกับเมื่อวานวันนี้เป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
ไม่ได้เป็นสีดินโครน เพราะงั้น
ก็เหมือนกับว่าสูบน้ำจากบาดานออกมาได้ได้ปริมาณหนึ่งนะคะ
ก็คาดว่าถ้าฝนมันหยุดตกน่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่น่าจะมีความสะดวกสบายในการทำงาน
คือเร่งระบายน้ำออกให้ได้มากที่สุด
ดีขึ้นนะคะ คุณอรพันธ์คะน้ำที่สูบออกอย่างที่บอก
แต่ว่าน้ำที่ตกลงมาเติมเมื่อสักครู่คุณอรพันธ์ก็บอกว่า
ฝนตกลงมาแล้วฝนตกมาตั้งแต่ช่วงไหน

คือตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี่แดดจ้าสภาพอากาศดีท้องฟ้าโปร่ง
แต่ว่าคือมันจะตกเป็นช่วงอย่างสามสิบนาทียี่สิบนาที
ประมาณเนี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็คือหยุดแล้ว อืม

ขึ้นไปเหนือภูเขายังฟ้าครึ้มอยู่ไหมฮะ

เมื่อสักครู่ที่ฉันรายงานไปห่างกันไม่กี่นาที
ตกลงมาใช่ไหมคะตอนนี้หยุดแล้วค่ะ
แล้วก็ท้องฟ้านี่ก็ปลอดโปร่งค่ะ

ก็ช่วยกันภาวนานะให้ฟ้าเปิดตลอดทั้งวันนะคุณอรวรรณโอรพันธ์เนาะ
ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเราติดต่อ

ขอบคุณคุณอรพันธ์ขันทองคำนะคะ
ก็ได้บอกแล้วแหละว่าหนึ่งคือเรื่องสภาพอากาศฝนตกหยุดนะ
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งสูบน้ำอยู่
อันนี้ไม่ได้หยุดรวมถึงแผนซักซ้อมการช่วยชีวิตด้วย